ต่อไปนะฮะฟรีแลนซ์นะครับ

เขาก็บอกว่ายังไม่ดังเลยแต่กางเป็นซุปตาซะแล้ว

จับโป๊ะดารานางเอกฟรีแลนซ์
โดนแต่ไม่บอกไม่ดังได้ไงคนนี้เขาดังไม่ใช่เหรอ?

ผมก็เลยงงเอ๊ะมันข่าวผมหรือเปล่าเพราะว่า

จับโป๊ะดารานางเอกฟรีแลนซ์โดนเมาส์แรง
ยังไม่ทันดังทำกลางทำตัวเป็นซุปตา

ออกมาร่องลอยเกือบปีแต่แทบไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน

ข่าว เออ แมงเม่าเป็นลูกสาวของแมงเมา สาวแมงเม่า เมา คือขั้นกว่าเป็นแมงเม่า อ๋อ อ๋อเมาเหมาเมาเมา

บาทนะผม สองพันห้าร้อย เนอะเราเจ็ดร้อยเราก็ไปแล้ว

ลูกค้าเชิญขึ้นเวทีก็หน้าหงิกไม่ค่อยยิ้ม

พอสื่อไปขอสัมภาษณ์ทำเบ้ปากใส่แหละ

บรรดาสื่อก็ต้องพยายามเกลี้ยกล่อมขอสัมภาษณ์แค่สองนาที

ตั้งสองชั่วโมงโอ้โหสื่อก็ใจนะใจเย็นนะ

มันร้อนพร้อมเหวี่ยงว่างานต่อไป
ไม่ไปแล้วได้ไหมคะเพราะร้อนเหลือเกิน
ถ้าไปก็ขอแอร์ที่เย็นนะคะ

เออก็นั่นไงทำลูกค้าถึงกับเอือมละอานะฮะ

ว่ากันว่าเธอคนนี้เป็นนางเอกที่ถูกลืม

ทั้งที่ตัวเองเป็นแค่นางเอกปลายแถวเท่านั้น

ผู้จัดการเป็นทับหน้าคอยโดนด่าแทนตลอด

ต่อไปเพราะน้ำรถต่อจะผุดออกมาเอง
ฉันชอบอารมณ์ของคุณมาก

เอาละ ไม่ใช่แมงเมาแมงเม่า

ถ้ามุติดาราที่ยังไม่ดัง

นนะ เพราะว่าแสนใครค่าตัวสองแสน เออมีที่ไหนไม่ดังได้สองแสน
ใช่เพราะว่าเจ้าของเจ้าของสินค้าคงจะแบบว่าโง่มาลง

อิสระนี่ก็มันก็มีตั้งหลายคน

คือเท่าที่เราดูเนี่ยก็มีอยู่คนหนึ่งก็เหมือนกับว่า
ออกมาแล้วก็ไปเซ็นกับอีกอันหนึ่ง

ปั่นกางเหนือกลุ้มมากเหนือกลุ้มโอเค

ล็กคุณเอามาจากไหนเขาไม่ได้เขียน เขียนหนุ่ม
อ่านดูดี ไม่ได้เขียนร่างเล็กก็ไม่ได้เขียน

ก็ไปคิดเอาเองเพราะเริ่มใกล้เข้าไปแล้วล่ะ
แล้วก็ผู้ชายหรือผู้หญิง

เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นยังสมองยังไม่แล่น